พาไปเล่นน้ำค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าร้อนแบบนี้
หลายคนก็อยากจะพักผ่อนด้วยการเล่นน้ำนะคะ

ไปเล่นน้ำท่ามกลางบรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์

แม้อากาศประเทศไทยจะร้อนขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวครับ
วันนี้ผมพาไปหาที่คลายร้อนท่ามกลางลำน้ำแวดล้อมด้วยธรรมชาติ
ล่องแพกันที่ลำโดมน้อยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
ที่นี่ชาวบ้านเขาทำเป็นกลุ่มร่องแพรเชิงอนุรักษ์ท้ายเขื่อนสิรินทร
บ้านโนนหินกองตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย
จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับเกษตรอำเภอเรียบร้อย
โดยมีนายครีมอรสาผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนหินกอง
นำพาลูกบ้านให้บริการล่องแพ

จากแพร่สามลำปัจจุบันมีสิบห้าลำ
เพราะเริ่มได้รับความนิยมเมื่อต้นปีที่แล้วนี่เองครับ
จนมีชาวบ้านและนายทุนกลุ่มอื่นๆ เริ่มทำบ้าง
ปัจจุบันมีแพในลำโดมน้อยเกือบ หกสิบ ลำแล้ว

ก็ต้องจัดระเบียบให้คงสภาพความเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีจำนวนมากโดยไม่มีการจำกัดจำนวน
หรือไม่มีการควบคุมกันให้ดี
ก็ทำให้สิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติที่สวยงามของเรา
ซึ่งเป็นอาชีพของชาวบ้านเนี่ยสูญเสียไป

บริหารจัดการเรื่องของจำนวนก็ดี

ก็ตรงนี้เราก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้ว
บริการล่องแพรที่นี่ถูกใจนักท่องเที่ยวมาก
เพราะสามารถนำอาหารไปประกอบรับประทานเองได้
โดยมีเตาถ่าน ถ้วย จาน ไว้ให้ครบเลยครับ

พื้นบ้าน มีอะไรบ้างครับกำนันครับลองแนะนำ ใช่
จะมีกุ้งแม่น้ำค่ะ อือฮึ

ใช่ค่ะ
นูที่สองก็จะมีแกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้
โอ้โห

นะคะ อันนี้คือ

ใช่ค่ะ
อาหารอีสานรสแซ่บกับบรรยากาศเย็นสบาย

กินไปชมทิวทัศน์ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์

โอ้โห เห็นน้ำในลำดมน้อยนะครับ

แต่ว่าทุกครั้งที่จะลงเล่นน้ำนะครับ

อย่างผมใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วก็

โอ้ย
ลำโดมน้อยเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนสิรินธรครับ

ทำให้ไหลลงไปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน

โดยมีการจัดโซนที่น้ำไม่ลึกมาก

กำนันหญิงเห็นแล้วก็ตามลงไปเช่นกัน
อีกทั้งสองฝั่งน้ำระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร
เป็นพื้นที่ป่าเฉลิมพระเกียรติกว่า สามพันห้าร้อย ไร่
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ
คือถ้ำใหญ่ที่เคยมีพระทุดงปักกรดภาวนา
ทำให้ได้ชมธรรมชาติสีเขียวสะอาดตา

เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ
ฝากทางผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นบ้านของเรา ก็ต้องช่วยกันดูแล
แล้วก็ให้คำแนะนำรวมทั้ง การดำเนินการ
ก็ต้องมีความยุติธรรมนะครับ

ท่านก็ช่วยกันดูแลรักษา
เพื่อให้ลูกหลานของท่านในอนาคต

สวยงามแบบนี้ต่อไปนะครับ
แต่ละลำขึ้นได้เต็มที่ ยี่สิบ คน
จะมีเสื้อชูชีพ ยี่สิบ ตัว ต้องใส่เพื่อความปลอดภัยนะครับ

ควรใส่ใจเรื่องความสะอาดในพื้นที่

จะได้มีน้ำใสให้คนไทยได้เล่นคลายร้อนไปนานๆครับ